ควงคู่มากับนักร้องที่มีสไตล์แตกต่างกันอย่างน้องพลอยชมพูนะคะ
มาพร้อมกันแบบนี้หลายคนงงเลยว่าเฮ้ยต่างคั่วต่างสไตล์แบบนี้เนี่ยจะมีลุ้นร่วมงานกันหรือเปล่า
แล้วสัญญาโกอินเตอร์ไปทำเพลงเมืองนอกของน้องพลอยชมพูจะออกสตาร์ทตอนไหน
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องออกมาเคลียร์
คือมีกระแสข่าวว่าน้องพลอยชมพูเนี่ยไม่รับงานแสดงแล้วจริงหรือไม่ไปฟังค่ะ
ซึ่งก็ทำงานร่วมกับของไทยของประเทศอื่นในใกล้เคียงนี้ด้วยค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเดือนหน้าก็จะมีออกเพลงซิงเกิ้ลใหม่เป็นเพลงสากล

พวกอีเวนต์อะไรอย่างนี้ค่ะตอนนี้

ก็โอเคค่ะก็ถ้าแบบว่ามีบทไหนที่น่าสนใจก็รับแสดงค่ะ
งานแสดงยังรับอยู่นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๊ะ
ต่อด้วยวงอีกหนึ่งวงค่ะที่มาแรงอยู่เหมือนกัน
สำหรับสี่หนุ่มวงมีนเจ้าของเพลงฮิตหมายความว่าอะไร

อยากรู้จังเลยว่ามีหนุ่มคนไหนในสี่คนนี้โสดบ้างหรือเปล่า
ไปฟังกันค่ะ
มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับผม มีเจ้าของกันหมดแล้ว
ไหมคะสาวฝากมาถาม มีคนโสดหนึ่งอัตรานะครับ

ไม่อยู่เล็ดลอดมาได้คะ พอผมรู้สึกว่า
ผมยังไม่ดีพอสำหรับใครครับ ถ่อมตัวเนาะ